จากการที่ดูนะครับ บริษัทที่เนี่ยส่งส่งไปตกประมาณเดือนละ สามหมื่น กล่อง
กลับมาประมาณ ห้าพัน นะครับ หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วเนี่ยมีประชาชนบางส่วนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าใจ
เข้าใจว่าอยู่เนี่ยตัวเองไม่ได้สั่งสินค้าอะไรเลยนะครับ
แล้วก็อยู่ๆก็มีสินค้าไปส่งที่บ้านนะครับแต่แต่ก็มีประชาชนอีกบางกลุ่ม
ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ วิธีการก็คือว่า
อย่างแรกคือถ้าเราไม่ได้สั่งสินค้าเลยนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ
ให้ใช้วิธีการอัดเทปอัดวิดีโอไว้แล้วเปิด
เปิดพี่พิสูจน์ว่าของนั้นตรงกล่องไหมเป็นของที่สั่งไปไหม
ถ้าถ้าถ้าสั่งตรงกล่องเป็นของที่สั่งไปอันนี้อันนี้ก็จบนะครับ
แต่กรณีแบบนี้เนี่ยที่ไม่ได้สั่งนะครับแนะนำให้ส่งกลับเลยนะครับ
แต่ถ้าสงสัยว่าจะสั่งหรือไม่สั่งอย่างบางคนเนี่ย
สั่งของ Shopee สั่งของ Lazada มาเยอะมากนะครับ
ไม่แน่ใจว่าตัวเองส่งหรือเปล่า ให้เปิดดูแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ
หากไม่ตรงปกนั้นก็ส่งคืนนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ช่วยประชาสัมพันธ์
ให้ประชาชนเนี่ยเป็นการ ป้องกันตัวเองไว้นะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อืม
เป็นเจ้าของโกดังครับ หรือว่าเป็นเจ้าของสินค้าเนี่ย

ในเบื้องต้นนะครับกลุ่มตรงเนี้ยโกดังตรงนี้เป็นการส่งสินค้าเนี่ย
ที่มีการร่วมทุนกันระหว่างคนไทยกับคนจีนอะไรเงี้ย แต่ว่า ในเบื้องต้นตอนนี้
สอบถามเบื้องต้นเนี่ยก็มีการว่า มีคนจีนอีกกลุ่มหนึ่ง
คือหมายว่าหุ้นส่วนเดิมเนี่ยเขาแยกทางกัน แล้วก็มีคนใหม่เข้ามา
เข้ามาร่วมทุนตรงนี้แล้วก็เลย อ้างว่าประมาณหนึ่งปี
เพิ่งเริ่มกัน
แต่ว่ากลุ่มกลุ่มกลุ่มใหม่เนี่ยทำมาหนึ่งปี แล้วก่อนหน้านี้ครับ
ก่อนหน้านี้เบื้องต้นเขายังให้การว่าทำโดยเป็นการลักษณะออเดอร์สินค้าตามปกติ
ในการส่งสินค้าตามปกติ ก็ทำมาประมาณเขาทำมา สี่ปีละ
ตอนนี้แต่ก่อนอยู่ที่บางกะดี ตอนนี้ก็มาย้ายมาอยู่ที่นี่สองปี
แต่ว่าเรื่องพฤติกรรมที่ว่าเราตรวจพบเนี่ยเขาเขาแจ้งว่าน่าจะประมาณหนึ่งปี
เงินหมุนเวียนจากการที่เราตรวจสอบในบัญชีนะครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
แล้วก็มียอดตีกลับหรือว่ายอดในการส่งเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับต่อวัน
คิดจากการตีกลับก็คือค่าเฉลี่ยของการสินค้าเนี่ย
เคยจากดูจากการสืบสวนเนี่ยพบว่าสินค้าตีกลับเนี่ย ประมาณ แปดสิบเปอร์
ก็คือหมายความว่าเขาจะ ส่งทำทำสำเร็จเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ตัวสินค้าเนี่ยเราดูจาก มูลค่าสินค้าแล้วเนี่ย
คิดว่าต้นทุนเขาอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นที่เขาตีกลับมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาได้กำไรละ สิบเปอร์เซ็นต์
มูลค่าความเสียหายที่ถามเนี่ยก็คือว่าเฉลี่ยแล้วประมาณเดือนละเกือบล้าน
ผมดูคิดค่าคุยคุยกันแล้วเนี่ยที่ลองดิดลูกคิดเล่นๆก็ประมาณสักสิบล้านละ
ที่เขาได้ได้ได้เงินได้เงินจากตรงนี้ไป

ใช่ครับใช่